ทุกผู้ชมครับที่สงขลานี่คนร้ายคนนี้ชายหนุ่มวัยยี่สิบสองปี
ล้วงคองูเห่าจริงจริงบุกเข้าไปจี้ชิงเงินขโมยทรัพย์สิน
จากออฟฟิศของปั๊มน้ำมันของพ่อตาบิ๊กโจ๊ก บิ๊กโจ๊กผู้ช่วย ค่ะ
พบตรจะไปรอดเลยฮะวันนี้ตำรวจไปจับกลุ่มตัวได้นะครับ

นั่งนั่งนั่งนั่ง นี่ฮะในเอครับ
ซ่อนตัวอยู่ในห้องพักตรงนี้ ตำรวจก็ตามมาเจอนะครับ
ชื่อจริงชื่อสิทธิชัยราชรักษ์อายุยี่สิบสองปีชื่อเล่นชื่อเอนะฮะ
นี่เป็นห้องพักในรีสอร์ทแห่งหนึ่งที่อำเภอสิงหานครจังหวัดสงขลานะครับ
ผู้ต้องหาคนนี้ไปงัดออฟฟิศของปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งที่ริมถนนกาญจนวานิช
อำเภอเมืองสงขลาเมื่อตีสองยี่สิบสามสิงหาคม

และปั๊มน้ำมันแห่งนี้เป็นปั๊มของพ่อตาของบิ๊กโจ๊ก
พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานผู้ช่วยผบตร ค่ะ
ตอนเอเข้าไปเอคงจะไม่รู้หรอก ว่า ว่าปั๊มใครอะไรยังไง ค่ะ
แต่ต่อให้ปั๊มใครตำรวจก็จับให้หมดแล้วฮะ ใช่
ก็สืบสวนอยู่วันสองวันก็ไปไล่จับกลุ่มตัวจนได้นะครับ
ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดในปั๊มนั่นแหละฮะ
แล้วก็เห็น รูปภัณฑ์สันธารตำหนิต่างๆจักรยานยนต์ของคนร้ายที่ขี่มาก่อเหตุนะครับ
แล้วก็สืบทราบแกะรอย จนพบว่าไปหลบซ่อนตัว อยู่ในรีสอร์ทแห่งหนึ่งที่อำเภอสิงหานคร ค่ะ
นี่ จักรยานที่ใช้ก่อเหตุนะฮะ
ในเอสารภาพว่างัดปั๊มน้ำมันที่เป็นส่วนออฟฟิศของพ่อตาบิ๊กโจ๊กจริงนะฮะ

แหวนทองสลักนามสกุลหนึ่งวง พระหลวงปู่ทวดเลี่ยมทองสององค์
มีเงินที่เป็นเหรียญบาทอีกประมาณหกร้อยบาท
มีธนบัตรฉบับละสิบบาทอีกหกฉบับ
จากนั้นก็คุมตัวไปทำแผนนะครับ
คือในเออ้างว่าทำคนเดียวนะฮะ
ัดหน้าต่างบานเลื่อนหลังออฟฟิศของปั๊ม
แล้วเข้าไปรื้อค้นเอาทรัพย์สินตอนตีสอง
เงินที่ได้มาก็เอาไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน